ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ถ้าปุ้ยประสบเองนะ
ใจคงหล่นไปอยู่ตาตุ่มอะ ส่วนผู้หญิงคนนี้ใจดีสู้เสือค่ะคืออยู่ในบ้านกับลูก ทำไมอะ ครับ
ได้ยินเสียงที่หน้าต่างแอดแอด ออกมาดูคนร้าย
มันงัดหน้าต่างปั่นจักรยานมางัดหน้าต่าง
เธอตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วย คนร้ายมันกลัวแผ่นแนบเลย

ใช่เนี่ยอ้อมมาหน้าบ้านแล้วมาจอดตรงนี้ปั่นจักรยานมานะ
แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งดูพฤติกรรมของมันนะครับคุณผู้ชม
เนี่ยค่อยจอดนี่นี่นี่ไปที่หน้าต่างข้างบ้าน

พฤติกรรมพฤติการมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย
มายามวิการแล้วมาแหวกหน้าต่างเขาแล้วมาปีน
แล้วเห็นไหมก้าวเท้าซ้ายขึ้นมาแล้วน่ะ ซ้ายขวามีใครไหม ปีนเห็นไหมปีนแล้วหนึ่งหนึ่งอัตรานะคะ นี่ค่ะชะโงกไปดู ครับ

กลับแล้วมือหนึ่งเนี่ยโทรศัพท์หาแฟน โอ้โหถึงถามไงพี่ถ้าเกิดว่าต้องไปประสบเหตุแบบนี้ โอ้โห
ใจของคุณจะอยู่ตรงไหน สู้จริงๆใจดีสู้เสือ เออเข้าใจความรู้สึกแล้ว
แต่ถ้าเป็นโรสลินเนี่ยใจไปอยู่ตาตุ่ม
โอ้โหใครจะไปคิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิต

นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณเที่ยงคืน

ที่พื้นที่กุยบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
มันไปแล้วมันไปแล้วปั่นจักรยานกลับไปแล้ว

เนี่ยนะคะเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอตอนนั้นเนี่ยเธอกับลูกเนี่ยยังไม่นอน
ได้ยินเสียงผิดดังผิดปกติข้างบ้าน
ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูเห็นรถจักรยานเนี่ยจอดอยู่เอ้าก็งงว่าของใคร อ่า

ระหว่างนั้นเธอได้ยินเสียงแอด

ก็รอฟังอยู่จนกระทั่งดังครั้งที่สอง
ตัดสินใจเลยวิ่งออกไปดู

มันเปิดมาได้แล้ว มันเข้ามาแล้ว จะเกิดอะไรขึ้น มันเข้ามาแล้วเข้ามาบ้างอะ
จังหวะแอดที่สองนี่แหละค่ะเธอวิ่งออกไปดูเห็น
คนร้ายกำลังงัดหน้าต่างแล้วเปิดออกแล้วด้วยนะเธอก็เลยไปคว้าดึงกลับมายื้อแย่งกับคนร้ายสักพักหนึ่งตะโกนเลย

ชื่อว่านายชัยนาฏอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะ
แล้วก็คือเจ้าตัวเนี่ยอ้างเหมือนประมาณว่า
เป็นผู้ป่วยจิตเวทหรือเป็นคนบ้าหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำ
แล้วก็ส่งตัวไปตรวจดูว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่า